เมื่อวานพาไปดูบรรยากาศที่จุดที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์
เมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการทำพิธีเหมือนกับเชิญดวงวิญญาณลูกหลานกลับบ้าน
แล้วบรรยากาศนะโอ้โหฟ้าร่ำให้น้ำตาไหลเป็นสายฝนค่ะ
บ่ายโมงเมื่อวานนี้นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าศูนย์เด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์
ที่นากลางของหนองบัวลำพูนะคะเห็นไหม
รอบด้านนอกเนี่ยทั้งญาติแล้วก็ครอบครัว
ก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ

พิธีกรรมนี้ก็คือเอิ้นขวัญคืนเฮือน
หรือว่าเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะคะ
นี่คือพระอาจารย์ไกรสอนโกวิโทท่านเจ้าอาวาสวัดภูถ้วยทอง
ท่านเจ้าอาวาสของวัดในพื้นที่ชาวบ้านเคารพศรัทธาค่ะ
ก็นิมนต์ท่านมาทำพิธีให้
ทีนี้ตอนทำพิธีคุณผู้ชมเห็นถุงดำเหล่านี้ไหมคะ
ถุงดำเนี่ยนะคือถุงดำที่ใส่ของใช้
ของน้องที่เสียชีวิตแล้วก็เขียนชื่อติดไว้

พระอาจารย์ไกรสอนก็นำสวดบูชาพระรัตนไตร
ทำสังขทานเชิญดวงวิญญาณ
แล้วอันนี้ยังเห็นฟ้าแบบใสสว่างอยู่ใช่ไหมคะ ครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมจู่เห็นไหมคะ
เมฆเริ่มมาแล้วเริ่มดำแล้วบนหลังคาเมื่อกี้
แล้วหลังจากนั้นก็ฟ้าร้องดูสิฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อย
ชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับเป็นการเปิดสามโลกธาตุ
เพื่อมารับดวงวิญญาณของผู้จากไป
แล้วในพิธีก็มีการจุดทูบหนึ่งดอก
เขียนชื่อผู้เสียชีวิตลงบนผ้าขาว
นี่ก็คือการเรียกดวงวิญญาณออกจากที่เกิดเหตุ
ไปยังร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
นี่พ่อแม่ผู้ปกครองจุดทูปไหว้
อันนี้ตอนที่เขียนชื่อผู้เสียชีวิตลงผ้าขาวแบบนี้นะคะ
เชื่อแหละว่าครอบครัวญาติพี่น้อง
ทำใจกับการสูญเสียครั้งนี้ยังไม่ได้อะค่ะ
แล้วเสียงฟ้าที่ร้องดังเป็นระยะ
ระคนกับเสียงร้องไห้ของครอบครัวเนี่ย
ครอบครัวก็เชื่อว่าดวงวิญญาณได้รับรู้แล้วนะ
สิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เหมือนกับลูกหลานได้หลุดพ้นจากความทุกข์

พวกอาหารคาวหวานขนมนมสิ่งของต่างที่เตรียมมาตอนแรกเนี่ย

แล้วก็เรียกชื่อของผู้เสียชีวิตให้กลับบ้านไปนะคะ
รวมถึงก็มีการโปรยทานด้วยเงินเหรียญ
เหมือนกับเป็นการขอเปิดทางจากพูดผีปีศาจ
เจ้าที่เจ้าทางให้ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิต

อันนี้ก็เป็นไปตามความเชื่ออันนี้ตอนโปรยทานนะคะ อืม
คือเรื่องของสถานที่ตั้งของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะครับคุณ ผู้ชมฮะค่ะอืม
คือชาวบ้านเขาเห็นแล้วมันมันสะเทือนใจ

นายกอบตก็คิดว่าจะทำยังไงกับสถานที่นี้ดี

คือรับไม่ได้ภาพเก่ามันมา
ไม่อยากเห็นแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับ

ก็ส่งกำลังใจแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เขาจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นอะไร
บางคนบอกว่าทุบทิ้งไปเลย

เดี๋ยวต้องดูว่าในพื้นที่เขาจะทำยังไงกันนะฮะ